สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับวันนี้พฤหัสบดีที่หกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสามครับคืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับที่จังหวัดลำปางมีหนุ่มวัยยี่สิบแปดปีขี่บิ๊กไบค์เสียหลักชนเสาไฟฟ้าส่องสว่างคอขาด
ร่างกระเด็นไปคนละทิศคนละทางคาดว่าขี่มาด้วยความเร็วถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งพุ่งชนแท่งบารีเออร์เกาะกลางถนนแล้วก็ชนเสาไฟฟ้าส่องสว่างจนเสียชีวิต
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ตำรวจสภห้างฉัตรเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุบนถนนซูเปอร์ไฮเวย์ลำปางเชียงใหม่ฝั่งขาออกจังหวัดลำปางจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งอยู่ก่อนถึงศูนย์บริการทางหลวงขุนตาลห้างฉัตรประมาณสองกิโลเมตรที่เกิดเหตุพบเสาไฟ
สว่างมีร่องรอยถูกชนพังเสียหาย รถบิ๊กไบค์กระเด็นข้ามไปอยู่อีกฝั่งถนน ห่างออกไปพบศพนายทศวรรษเขียวผ่องอายุ ยี่สิบแปด ปีชาวจันทบุรี สภาพศพศีรษะขาดออกจากร่าง กระเด็นไปคนละทิศละทาง ก่อนเกิดเหตุนายทศวรรษผู้ตาย ขี่รถบิ๊กไบค์มากับกลุ่มเพื่อนอีก สองถึงสาม คัน เพื่อไปเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่ แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้ง รถเสียหลักไปชนกับแบรีเออร์กลางถนนทำให้กระเด็นไถลครูดไปกับขอบแบรีเออร์ แล้วกระแทกกับเสาไฟส่องสว่าง

ผู้ภัยนำศพของผู้เสียชีวิตส่งนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
เพื่อติดต่อญาติรับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนา
ขณะที่ตำรวจนำตัวคนขับรถกระบะไปสอบปากคำและดำเนินคดีตามกฎหมาย
ริมถนนสายเรียบคลองวงหมู่สองตำบลพะวงอำเภอเมืองสงขลา
ทำให้ด้านหน้ารถได้รับความเสียหายข้าวของในร้านกระจัดกระจาย
นายพานุชิตบุญเรืองคนขับให้ปากคำกับตำรวจว่า
ขับรถมาจากอำเภอสะดาวเพื่อไปเยี่ยมญาติที่โรงพยาบาลสงขลา
แต่ระหว่างทางมีฝนตกลงมาเล็กน้อยพอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้ง
แตะเบรกเพื่อชะลอความเร็วทำให้รถเสียหลักหมุน

เพราะดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเพราะเป็นช่วงที่ยังไม่เปิดให้บริการ
หน้าบ้านหลังหนึ่งริมถนนอรุณประเสริฐ
หมู่บ้านดอนมะยางตำบลตาดทองอำเภอเมืองยะโสธร
ที่เกิดเหตุพบรถกระบะสีขาวชนกับร้านอาหารตามสั่ง
ทำให้อุปกรณ์ทำครัวและโต๊ะเก้าอี้ได้รับความเสียหาย

ถูกชนได้รับความเสียหายเล็กน้อย
จากการสอบถามนายวาสุเทพติ่งบุญญา
อายุ ยี่สิบหก ปีคนขับรถกระบะทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองเยอะโสธร

รถเสียหลักพุ่งชนร้านอาหารจนได้รับความเสียหาย